ถ้าชนะเนี่ยจะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้

ธนศักดิ์ศรีใสเนี่ยไปทำแฮนด์บอลในเขตโทษนะครับ

ศูนย์ศูนย์ครึ่งแรกต้านได้ดีแล้วก็สู้ได้เหมือนกันนะครับ
เหนือกว่าเกือบได้ประตูถึงสองครั้งนาทีหกสิบแปดนะครับ
ดูกันยาวๆนะครับคู่นี้แล้วดูจังหวะของเชียงราย
ติ๊กต๊อกหลุดเฉยเลยครับโอ้โหแล้วได้จังหวะยิง
ปัดปลายมือด้วยครับเป็นจังหวะสำคัญของเชียงรายเลยครับ
เพราะว่านี่เป็นโอกาสยิงครั้งที่สามของเชียงรายเท่านั้นนะครับ
มาได้ในช่วงท้ายเกมแต่เกือบได้ประตู
จบ เก้าสิบ นาที ศูนย์ศูนย์ ต้องต่อเวลาครับ
แต่ว่ากรรมการเนี่ยให้เป็นล้ำหน้านะครับ
คือเช็คจากภาพช้าดูแล้วเนี่ยก็ก็ก้ำกึ่งนะครับ
แทบจะอยู่ในลายเดียวกันเลยแต่ว่าในมุมกล้องก็อาจจะไม่ได้

เชียงรายก็เอาตัวรอดมาดวนจุดโทษแต่สุดท้ายครับ
ของเรายิงพลาดนะครับธนศักดิ์ศรีใสกับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลครับยิงไม่เข้า
ยิงจุดโทษแม่นกว่าเอาชนะไปด้วยสกอร์ สี่ต่อสาม ครับ